ราวคอมเมนต์กันบนท้องถนนระหว่างรถกระบะกับบิ๊กไบค์ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในเครื่องของตนเอง
บิ๊กไบท์ยกล้อใส่รถกระบะไม่พอใจเลยเบิ้ลเครื่องใส่
จากนั้นเป็นเรื่องของการแข่งขันกันบนท้องถนนและท้ายที่สุดมีเรื่องของการเอาปืนขึ้นมาขู่กัน

คุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปจากกล้องติดหมวกของคนขี่บิ๊กไบท์
จุดแรกเป็นจุดที่นี่บิ๊กไบท์และรถกระบะเริ่มมาเจอกันแล้วนะคุณ
บริเวณแยกไฟแดงถนนสายเจ็ดตอนห้าตัดถนนสุขุมวิทพัทยาเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี
ซึ่งรถกระบะคันนี้เป็นรถแต่งซิ่งจอดเบิ้ลเครื่องยนต์ เบิร์นยางจนควันดำเลยนะฮะบิ๊กไบค์เห็นดังนั้นบอกอ่ายอมกันไม่ได้เพ่ เพ่มาเบิ้ลเครื่องใส่แบบนี้ไม่ได้นะฮะเพราะบิ๊กไบค์ก็เครื่องแรงเหมือนกันหลังจากออกตัว อืมอืม
แยกไฟแดงคุณดูสิ ต่างฝ่ายต่างเบิ้ลเครื่องไม่ยอมกันแล้วครับ
นะฮะ แล้วเห็นไหมเห็นอะไรแว๊บไหมเมื่อกี้
มือที่โผล่มาจากรถกระบะเนี่ยถือปืนมาคือเขาเบิ้ลเครื่องกันไป
แข่งกันไปจนกระทั่งมาถึงปากทางเข้าอุโมงทางลอดแยกพัทยากลาง
คือรถกระบะก็เริ่มเปลี่ยนเลนนะเข้าไปเลนซ้าย
จากนั้นบิ๊กไบท์ก็พยายามจะแซงขวาแต่ กล้องที่ติดอยู่บนหมวกกันน็อก
ของบิ๊กไบท์เนี่ย ส่องไปเห็นว่าคนขับรถกระบะเนี่ย
กำลังชักปืนออกมาแล้วก็เตรียมที่จะขู่แล้วล่ะ
นั่นแหละฮะจึงเป็นที่มาของคลิปคลิปนี้เกิดจากแยกไฟแดงแห่งนี้
ไปจนกระทั่งถึงอุโมงทางลอดแยกพัทยากลางนะครับ
ผู้ที่นำเรื่องราวตรงนี้มาโพสต์ก็เป็น เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าวรปัตรนะครับ
เขียนข้อความบอกว่าก็อาจจะมีคำเมนต์กันได้บ้างบนท้องถนนเนี่ย
แต่น้องผมผิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ไอ้คนมีปืนทำอะไรก็ได้เหรอ
ทำไมไม่ลงไปภาคใต้ล่ะสมัครทหารซะเลยไหม
ชาติต้องการคนแบบคุณมากนะแฮชแท็กแชร์ได้ไม่ว่ากัน
แท็กหัวหน้าเผ่าสายบันเทิงเรื่องราวนี้เป็นอย่างไร
ทีมข่าวของเราก็อยากจะรู้นะครับและเราก็รู้แล้วล่ะว่า
พอแข่งขันกันเกิดขึ้นที่พัทยาทีนี้มีใครแจ้งความบ้าง
เราก็ตามเรื่องนี้กันต่อนะครับก็ไปพบว่านายเถลิงศักดิ์แน่ใหม่
อายุ ยี่สิบ ปี และนายฤทธิ์เกียรติเข็มเพชรอายุ ยี่สิบสาม ปี
ภูทรเมืองพัทยานะครับให้การว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ประมาณตีสอง๓๐ของคืนวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
ก่อนเกิดเหตุผมกับเพื่อนกลับจากการสังสรรค์
รวมกลุ่มบิ๊กไบท์ที่ชายหาดบางแสน

กระบะขับซิ่งปาดไปปาดมาก่อน
ก่อนที่จะมาจอดติดไฟแดงด้วยกัน
และเหตุการณ์หลังไฟแดงก็ตามคลิปนี่แหละฮะ

ขับนำไปก่อนและสุดท้ายเหมือนชะลอ

แล้วอยู่ก็ชักปืนออกมาจ่อ

ลงมาเลยฮะเอาปืนมาจ่อศีรษะของนายเถลิงศักดิ์
ก่อนที่จะนำมาจ่อที่หลังของนายฤทธิเกียจ

หมวกกันน็อกของบิ๊กไบท์มีกล้อง

รีบขึ้นรถแล้วก็ขับหนีออกไปเลยนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ความคืบหน้าฝั่งคนขับรถกระบะก็มีนะฮะ

อายุ สามสิบสอง ปีคนขับรถกระบะเข้ามอบตัวครับ
พร้อมกับรถกระบะเชฟโลเลสสีบรอนทอง

ซึ่งสุดท้ายแล้ว

แล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นกระบอกเดียวกัน

โดยนายสมพรคนขับรถกระบะให้การรับสาภาพ
บอกว่าโมโหเพราะว่าถูกรถบิ๊กไบท์ยกล้อใส่
เขาเลยรู้สึกไม่พอใจโมโหเหมือนกัน
เครื่องแรงนักหรือไงมาเอามาเบิ้ลเครื่องแข่งกันหน่อยไหม
และสุดท้ายพอแข่งกันไปแข่งกันมาก็

เก็บไว้ในรถก็เลยเอาออกมาข่มขู่นะครับ

ภูมิกับการสพเมืองพัทยาเปิดเผยนะครับว่า
ลักษณะการก่อเหตุอุกอาจใจกลางเมืองท่องเที่ยว

นายสมพรคนขับรถกระบะว่าคมคู่

จากเป็นปืนไฟแชคหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธปืน
จึงต้องตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดใดบ้างนะครับ

ก็มีสิมีฮะมีความผิดฐาน
ขับขี่รถจักรยานยนต์ประมาทหวาดเสียว
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกันนะครับ
แข่งกันแบบนี้มันต้องคิดถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนรอบข้างด้วยนะ